สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการรวยหุ้นรวยลงทุนนะคะ
วันนี้อยู่กับปาล์มสินิดาเพชรเวรกุลค่ะ
กลางสัปดาห์แบบนี้ค่ะมาอัปเดตภาพรวมในการลงทุนและเครื่องไม้เครื่องมือนะคะ
ในวันที่เราเข้าโค้งสุดท้ายของปีนี้แล้วนะคะ
จะต้องซื้ออย่างไรในวันนี้ที่หุ้นไทยปรับตัวขึ้นไปอย่างต่อเนื่องนะคะ

ดัชนี หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบ จุด มีแนวคิดในการบริหารจัดการเงินทองของเราอย่างไร
ลงพูดคุยกันเลยดีกว่าค่ะ กับทางด้านของคุณวิโรจน์ตั้งเจริญนะคะ

วันนี้หุ้นไทยปรับตัวขึ้นมาอย่างต่อเนื่อง
แล้วเราก็เข้าโค้งสุดท้ายของปีนักลงทุนถามกันเข้ามามากมายเลยล่ะค่ะ
จังหวะไหนดีจะทันหรือไม่ต้องทำอย่างไรคะ ครับ

คือตัดสินใจซื้อให้เร็วที่สุดนะครับ
เพราะว่า จากนี้ไปเนี่ยเหลืออีกไม่ไม่ถึงสองอาทิตย์ดีนะครับ

ล้วนแล้วแต่เป็นการลงทุนเพื่อหวังผลในระยะยาว
ฉะนั้นในช่วงอีกสัปดาห์ที่เหลือที่จะถึงอยู่นี้
เนี่ยมันคงจะไม่ได้มีมีความแตกต่างกันมากนัก
ในเชิงของของราคาที่ซื้อ
หรือราคาที่เข้ามาลงทุนนะครับ
ซึ่งจะแตกต่างกับนักลงทุนที่เคยซื้อสะสมมาตั้งแต่ต้นปี
อันนี้ก็จะฝากท่านนักลงทุนไว้เลยว่า
นะครับก็ควรจะใช้วิธีเฉลี่ยซื้อ

ถ้าพร้อมมีเงินพร้อมแล้วไม่ได้จะรอเงินเดือน
ตอนสิ้นปีที่สิ้นเดือนนี้ที่จะออกมานะครับค่ะ
ก็อยากให้ตัดสินใจเลือกลงทุนซะเลย
เพราะว่าภาพการลงทุนต่างเศรษฐกิจ
ต้องบอกว่าเศรษฐกิจเมืองไทยในปีนี้เนี่ย
ออกมาภาพค่อนข้างค่อนข้างดีมากนะครับ
ขณะเดียวกันเนี่ยทิศทางที่มองไปข้างหน้าในระยะยาวเลยเนี่ย

ไหลเข้า มาในกลุ่ม ประเทศเกิดใหม่นะครับไหล เข้ามา
รวมถึงภูมิภาคเอเชีย แล้วก็รวมถึงประเทศไทย
อย่างของ เค แทม เองเนี่ยตอนนี้เรามองว่าในปีหน้าเนี่ย
ดัชนีปีหน้าเรามีโอกาสครับ
ที่จะได้เห็นดัชนีแตะอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบ จุด

เพราะฉะนั้นในจังหวะนี้เองเราก็อยากจะเรียนแนะนำท่านว่า
ซึ่งที่ผ่านมาช่วง สองสาม สัปดาห์ก่อน

ก็ได้รับการตอบรับที่ดีจากจากนักลงทุนในเชิงของการกระจายการลงทุนครับ

เพราะว่าช่วงนี้บอกว่าผ่านพ้นจุดที่เราต้องรอ
เซ็ตย่อลงมาแล้วเราถึงค่อยเข้าซื้อ
ณวินาทีนี้เป็นจุดที่สำคัญที่สุดแล้ว

ครับก็อยากเรียนนำนักลงทุนนะครับ
ว่าในช่วงที่ตลาดเนี่ยแม้ว่าเราจะรอให้จังหวะย่อตัวลงมา

กองนี้ก็จะไปมุ่งเน้นคัดสรรนะครับหุ้นที่มีประวัติในการจ่ายเงินปันผลที่ดี
จ่ายเงินปันผลที่สูงกว่าค่าเฉลี่ยของตลาดนะครับ
โดยกองทุนมองภาพของการลงทุนในภาพระยะยาว
โดยภาพของผลตอบแทนที่ได้และสม่ำเสมอค่ะ
ท่านจะเห็นได้เลยว่าในภาพของปีนี้
กองทุน เปิดกรุงไทยหุ้นไฮดีเวเดนเพื่อการเลี้ยงชีพ
ย้อนหลัง สาม เดือนเนี่ยผลตอบแทนเฉลี่ยเนี่ยอยู่ที่ประมาณสัก
ขณะเดียวกันเนี่ยถ้าเราดูภาพยาวขึ้นนะครับย้อนหลัง หนึ่ง ปีเนี่ยได้ผลตอบแทน สิบเจ็ดจุดแปดเจ็ดเปอร์เซ็นต์
ซึ่งก็ต้องเรียกว่า ได้ผลตอบแทนที่ ดี โดดเด่นค่ะ
แล้วก็ท่านนักลงทุนก็มีความสบายใจด้วย
ขณะเดียวกัน หุ้นที่เราคัดสรรมาแล้ว
กรณีที่ตลาดมีการพักฐานมีการปรับตัว
ท่านก็มีความสบายอกสบายใจได้ว่า
ท่านยังได้รับเงินปันผลที่ต่อเนื่องสม่ำเสมอ

เพราะฉะนั้นพักเงินไว้แบบนี้นี่ลงทุนในหุ้นด้วย
อาจจะไม่ได้เป็นหุ้นที่เน้นการจ่ายปันผลอย่างเดียว
คงเป็นหุ้นที่เราเน้นกระจายการลงทุนเลย
ทั้งหุ้นขนาดใหญ่ขนาดกลางและขนาดเล็ก
ที่มีมีพื้นฐานที่ดี
หุ้นระยะยาวนี้เนี่ยนะครับ เอ่อ เนื่องจากว่าลักษณะของการบริหารจัดการ
จะเป็นลักษณะของการบริหารจัดการแบบเชิงเชิงเชิงรุก นะครับ รุก
มีการปรับเปลี่ยนพอร์ตการลงทุนตลอดเวลา
หลักการก็คือเรามุ่งเน้นนะครับเพื่อให้นักลงทุนเนี่ยได้รับผลตอบแทนเนี่ย
ได้สูงกว่าเกณฑ์มาตรฐาน
หรือเช่นตลาดตลาดขึ้นไป
เราตั้งเป้าไว้ว่าเราควรจะทำได้ดีกว่าที่ตลาดขึ้น
ขณะเดียวกันในกรณีที่ตลาดมีการปรับลดลงมา
เราก็ควรจะลดน้อยกว่าตลาดอย่างต่ำเนี่ย ห้าเปอร์เซ็นต์
ติดตามการปรับเปลี่ยนพอร์ตการลงทุน
อย่างอย่าง active พูด ง่ายๆ ครับใช่ครับ โอ้โห วิธีการบริหารจัดการของผู้จัดการกองทุน
แล้วผลการดำเนินงานของกองนี้ล่ะคะ ครับ
ก็ต้องเรียนว่าในกองทุนนี้มีผลการงานที่ดีเช่นเดียวกันครับ
ย้อนหลัง สาม เดือนก็อยู่ที่ผลตอบแทน สิบจุดสองสองเปอร์เซ็นต์
ขณะ ที่ย้อนหลัง หนึ่ง ปีก็อยู่ที่ประมาณ สิบสาม ค่ะ
ผลตอบแทนโดดเด่นด้วยทีเดียวนะคะ
เป็นเพราะว่าโมเมนตัมมันค่อนข้างเป็นไปในทิศทางเชิงบวก
เราต้องเรียนว่าเรายังอยู่ในยุคที่ดอกเบี้ยค่อนข้างจะต่ำ
นะครับแล้วก็โอกาสที่ดอกเบี้ยจะปรับตัวขึ้นไปเร็วๆในช่วงสั้นเนี่ย
ทาง เค แทม เรายังมองไม่เห็นภาพนั้นนะ ครับ ค่ะ

เพราะฉะนั้นถ้านักลงทุนลงทุนอยู่ในตลาดตราสารหนี้เพียงอย่างเดียว
ซึ่งเราจะต้องลงทุนสะสมเงินเพื่อเกษียณไปจนถึงอายุ ห้าสิบห้า
แล้วเราก็ต้องลงทุนไม่ต่ำกว่า ห้า ปี
ในสิ่งที่จะลงทุนเพิ่มในปีนี้ก็อยากให้มุ่งเน้นมาลงทุนในกองทุนที่
ไปลงทุนในตลาดหุ้นไทยนะหรือแม้กระทั่งในค่ะ
ถ้าท่านสนใจลงทุนในกองทุนที่ไปลงทุนกระจายในต่างประเทศ
หลากหลายตัวค่ะ ทั้งกระจายการลงทุนด้วย แล้วก็สามารถสร้างรายได้ให้กับเรา
บางอย่างที่แตกต่างกันด้วย นะคะ ตอนนี้ถ้าอยากจะลงทุนเนี่ยอย่างไร ครับ
คือมีเงื่อนไขอะไรที่เราต้องระวังบ้างคะ ครับ
ประเด็นสำคัญก็คือผมอยากให้นักลงทุนมองที่วัตถุประสงค์นะครับ
ถ้าเป็นวัตถุประสงค์ที่ต้องการจะลงทุนในตลาดหุ้นเพียงอย่างเดียว
ขณะเดียวกันท่านก็ได้ประโยชน์ทางภาษี
แต่เงื่อนไขเนี่ยในการลงทุนเนี่ยง่ายมากครับ
คือกฎหมายไม่ได้บังคับ นะฮะว่าเราจะต้องซื้อทุกปีนะครับ
เราพร้อมนะครับและเราสนใจจะลงทุน เมื่อไหร่เนี่ยก็สามารถลงทุนได้ทันที ใช่ค่ะ
แต่ว่าเงินแต่ละก้อนที่เราลงทุนเนี่ยต้องอยู่ให้ได้อย่างต่ำเนี่ยเจ็ดปีปฏิทิน
นะครับขั้นต่ำเนี่ยก็คือ สามเปอร์เซ็นต์ หรือ ห้าพัน บาท แล้วแต่อย่างไหนจะต่ำกว่านะครับ
แล้วก็ลงทุนได้สูงสุดนะไม่เกิน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ที่ต้องไปเสียภาษี
แล้วเมื่อรวมกับ กองทุนบำเน็ตบำนานข้าราชการ
กองทุนสำรองเลี้ยงชีพเงินสงเคราะห์ครูนะครับ
รวมกันแล้วต้องไม่เกิน ห้าแสน นะครับ
และต้องถือครองไปจนถึงอายุ ห้า สิบห้า เป็นอย่างต่ำ ห้าสิบห้าค่ะ
มีรายละเอียดปลีกย่อยมากมาย เราต้องศึกษาครับ

ผมคิดว่าก็จะไม่คุ้มค่า
เพราะฉะนั้นเนี่ยผมคิดการที่เราจะทำให้ถูกเงื่อนไขเนี่ยอยากให้
ท่านตั้งเป้าให้ชัดเจนเลยนะครับ
ผมคิดว่าถ้าเรามองไกลมองยาวเพื่อหวังผลเลิศเนี่ย
เราก็ไปรอจังหวะขายเอาจริง
ก็คือยามที่เราวางมือจากการทำงานทุกประเภทที่เราไม่มีรายได้แล้ว
ช่วยค่าใช้จ่ายใน การที่เราเลี้ยงดูตัวเราเองตอนหลังเกษียณ ค่ะ
อย่างนี้ ท่านนักลงทุนก็จะมีความสุขไม่ต้องมากังวลใจว่า ค่ะ
เมื่อไหร่จะขายดีขายแล้วเมื่อไหร่จะเอามาลงทุนใหม่
อันนั้นก็จะทำให้เงินเงินออมมันไม่ทำหน้าที่ในการทำงานของมันได้อย่างเต็มที่ครับ

แล้วเราก็สามารถสามารถสร้างผลการทำงานที่ที่ชัดเจนที่ให้กับนักลงทุนอยู่แล้วนะครับ

ทั้ง เอ่อ ลงทุนในหุ้นไทยหุ้น ต่างประเทศนะครับ ให้กับนักลงทุนได้เลือก ตัดสินใจได้ครับ ค่ะ อา
มีเงื่อนไขอะไรฉายภาพไว้เรียบร้อยหมดแล้ว
วันนี้ต้องขอขอบพระคุณมากนะคะ คุณวิโรจน์ค่ะ สวัสดีค่ะ

นี่คือเรื่องราวการลงทุนที่เรานำมาฝากกันนะคะสำหรับโค้งสุดท้ายของปีนี้ค่ะ
ช่วงหน้ายังคงมีเรื่องราวที่น่าสนใจรออยู่ค่ะ